คุณผู้ชมคะในช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้ระบาด แบบนี้หลายๆคนก็แหมต้องมีอาชีพเสริมกันหน่อยโดยเฉพาะ คนในวงการบันเทิงเพราะว่าบางที่ก็ไม่มีอีเวนต์บางคนก็ต้องหยุดถ่ายละคร มาค่ะมาดูอาชีพเสริมของคนดังในวงการบันเทิงกันนะคะเริ่มกันที่คนแรกหนุ่มเกรทวรินทร์หนุ่มคนนี้นี่ จะบอกว่าอาชีพเสริม อา อืมค่ะ ใช่ อืม
ของเขานี่ปังปุริเย่มากเด้อคือเขาเป็นเจ้าของร้านทองนะที่บ้านเนี่ย
เขามีกิจการร้านทองจัดเต็มไปเลยค่ะลีลาการขายของหนุ่มเกรทก็ไม่
มีอะไรมากแต่นับว่าเด็ดนะคะแค่
ทำหน้าหล่อๆแบบนี้อะเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูรูปพร้อมกัน ใช่เดี๋ยวคุณผู้ชมจะดูรูปนี่ค่ะยืนหน้าหล่อๆแบบนี้อยู่หน้าร้านทอง ยืนอยู่หน้าร้านทองเนี่ยเหรอ
ใช่ค่ะนี่คือรูปโปสเตอร์ละครของหนุ่มเกรทนั่นเอง

ชวนน้องบูมสุภาพรและป๊อปถากูลมาแจมด้วย
ใช่พี่เกรทโพสต์ภาพแล้วก็เขียนแคปชั่นนะคะ
เขาบอกว่าพร้อมกว่าลูกก็แม่นี่แหละครับ

แฮชแท็กขออนุญาตคุณบูมคุณป๊อปไปอยู่หน้าร้านนะ
แฮชแท็กดาวคนละดวงอันนี้น่าจะชื่อเรื่อง

ใช่และแฮชแท็กทองคนละเส้น
อันนี้เขาหมายถึงว่าให้บูมกับให้ป๊อปหรือเปล่า
หรือเขาบอกว่าให้คนไปซื้อคนละเส้น
ไม่ใช่ให้ไม่ใช่ให้เลยแต่ว่าให้ไปซื้อที่ร้านเขาคนละเส้น

เอาครับรอใกล้ออนมาแน่ฮะเกรทนี่นะ
ได้ข่าวว่าละครวันนี้เขาออนแอร์เป็นวันแรกนี่ ใช่
ปังสุดนะคะ ติดตามกันด้วยนะ

ที่มาแบบว่าเบากรุบกว่าสินค้าของคุณแม่
ที่มีทั้งน้ำพริกค่ะแล้วก็น้ำปลาหวาน
รวมไปถึงรังนกแท้ด้วยนะคะ
เจ้าตัวก็ปล่อยคลิปขณะที่คุณแม่เนี่ย
เคี่ยวรังนกสดในหม้อเลยนะ

สดรังนกแบบฉ่ำเลยค่ะ
พร้อมการันตีว่าโอ้โหบอกเลยว่า
เนื้อรังนกเนี่ยแน่นเวอร์
สดส่งตรงจากเตาด้วยฝีมือและใจของคุณแม่เลย

เอาไปแช่นะแช่ตู้เย็นแบบเย็นนะ
กลับมาที่ทำงานเนาะปุ๊บเดี๋ยว

บ้านคุณเอกกี้เนี่ยนะดิฉันเห็นหลายคลิปแล้ว

นี่นะน้ำปลาหวานเขาใส่กุ้งไปไม่มียั้ง

ใส่แบบว่าคนขายนั่งร้องไห้เลยอะ

เพราะว่าโอ้โหดิฉันจัดให้คนนี้เลยดีกว่านะคะ

นะคะคุณปิงปองเนี่ยก็เป็นอีกคนนึงนะคะ
ที่วาดลวดลายการขายของได้แบบสุดยอดจริงนะคะ
มีการเปิดสินค้าของนักแสดงอารมณ์ดีคนนี้
ปิงปองเซ็ตหมูปลาร้าแถมข้าวเหนียวด้วยชำแบบนี้

แต่ว่าลีลาการรีวิวรีวิว

อร่อย แซ่บยิ่งกว่าขนาดไหนคุณผู้ชมไปดูพร้อมกันจ้ะ

ก็เลยต้องทำหมูทอดขายนะคะ เพราะว่าความ
ขยันนะคะ เนี่ยได้หมูมาขออนุญาตใช้มือนะ นี่ อืม อืมอร่อยมาก โอ้โหแซ่บจริง
ช่วงแก้มช่วงการเคี้ยวนี่แบบว่า

ตั้งแต่ก่อนเข้าวงการเคยเจอเขาตามตลาดนะ

เป็นอีกหนึ่งคนที่แบบไม่อายทำกินจริงนะคุณผู้ชม